หนุ่มเมืองศรีสะเกษเนี่ย ซิ่งกระบะมาฝ่าสายฝนครับ ค่ะ

เสียหลักพึบตกคลอง
ไอ้ที่เราคุยกันใช่ไหม
แล้วดูมุมของรถคุณผู้ชมมันตะแคง
แล้วฝั่งคนขับก็จุ่มลงน้ำ
เจ้าหน้าที่กับชาวบ้านก็ต้องเข้าไปช่วยเหลือกันครับครับ
ช่วยตัวเขาออกมาได้นะคุณผู้ชมฮะ
กู้ภัยปั๊มปั๊มปั๊มหัวใจ
แต่ไม่รอดครับคุณผู้ชม

นายธีรพงศ์พันธศรีมาอายุสามสิบสามปีเขาเสียชีวิตครับ
เกิดขึ้นบริเวณถนนเลี่ยงเมืองใกล้ที่ทำการที่ทำการอบตหนองครก
ที่ศรีสะเกดช่วงหกโมงครึ่งตอนเย็นๆเมื่อวานนี้
ชาวบ้านในพื้นที่เล่าให้ฟังนะว่าตอนนั้นกินข้าวอยู่กับที่บ้าน
ก็ได้ยินเสียงดังเหมือนกับรถชนคุณผู้ชม
เขาก็วิ่งออกมาดูเนี่ยพี่ผู้หญิงทางนี้ทางขวานี่นะ
วิ่งออกมาดูเห็นรถตกไปในคลองแล้ว
ก็ร้องร้องให้คนมาช่วยหน่อย
แต่สภาพพื้นที่มันเป็นถนนกำลังก่อสร้างคลองระบายน้ำ
ในคลองก็น้ำท่วมขังค่อนข้างลึกเกือบสองเมตรคุณผู้ชม
ประกอบกับไฟฟ้าโอ้มืดตึ๊บเลย

ก็รีบแจ้งให้เจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือได้
ตามที่ทำได้แล้วครับสุดความสามารถแล้ว

ชื่อคุณพัศออนโพคำไปถึงที่เกิดเหตุ
โอ้โหคุณผู้ชม คนต้องมาร้องไห้ปลอบไว้อะ

เพิ่งได้เป็นผู้จัดการศูนย์โตโยต้าสาขากันทรลักษณ์
เพียงไม่กี่วันเองอะญาติพี่น้องกับเพื่อนฝูง
เตรียมจะจัดปาร์ตี้แล้วจะฉลองให้แล้ว
ไม่คิดว่าจะมาเกิดเหตุร้ายขึ้นซะก่อนแบบนี้ครับ

คุณธีรพงศ์ผู้ตายเนี่ยขับรถมุ่งหน้ากลับบ้าน
ห่างจากจุดนี้ประมาณสักสิบกิโลเมตร
แล้วฝนก็ตกโปรยปลายโปรยปลายถนนลื่น

ส่งร่างของคุณธีรพงศ์ไปชนะสูตร
ที่โรงพยาบาลศรีสะเกดแล้ว
ขอแสดงความเสียใจด้วยจริงครับคุณผู้ชม

ต้องระวังตลอดเวลาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ

ผมก็ไม่ใช่อะไรสายมูหรอก

ก่อนจะเรียนจบหลังเรียนจบ
หรือว่าได้เลื่อนตำแหน่ง
พวกนี้แล้วอ่านมาแล้วมันเจอก็ไม่ได้อะไรนะ